เจ้าทองดีกันหน่อยค่ะเจ้าทองดีเนี่ยเป็นเซลปนะคะ
เอาเขาคือใครดูพร้อมกันเลยนะคะ
นี่พาคุณผู้ชมไปเที่ยวนะ เจ้าทองดีคุณผู้ชมค่อยๆส่องนี่
นี่คือเป็นเจ้าถิ่นวังน้ำเขียวกระทิงป่าตัวดำเมี่ยมแบบนี้เลยคุณสืบสกุล
ดำขลับตัวเบอร์เริ่มเลยดูกล้ามเนื้อคุณ
ดูสิ โอ้โ ห ใช่ ค่ะ อู้ตัวใหญ่มากนะซึ่งอย่างที่บอกค่ะเขาเป็นกระทิงเซเลบ
มักจะมาเดินกินย่ากินผลไม้โชว์ตัว
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคริสต์มัสใช่ไหมเมื่อวันหยุดที่ผ่านมานี้
เขาก็มาโชว์ตัวเหมือนกันค่ะมานอนเคี้ยวเนี่ยกินย่าอยู่ตรงนี้
ใต้ร่มไผ่ที่บ้านคลองทรายที่วังน้ำเขียวค่ะ
ดูท่าทางเนี่ยหลายคนเห็นเขาเคี้ยวช้าแบบนี้เขาก็ไม่ได้ดูดุร้าย
แล้วชาวบ้านก็เข้าไปถ่ายรูปไปเซลฟี่ระยะห่างจากเขาประมาณสักสองเมตร
ยังถ่ายรูปได้อยู่เจ้าทองดีเนี่ยเขาอายุแปดปีนะคะ
เป็นตัวผู้นี่ตอนที่ชาวบ้านไปเซลฟี่เขายังไม่เห็นใช่ไหม
ยังไม่ได้หันมามองนี่น้ำหนักเขาเนี่ยนะคะเกือบหนึ่งตันนะ
แล้วตาขวาเขาเนี่ยบอดข้างหนึ่งเดิมเขาหากินอยู่ที่ผากระดาษ
เขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ฝั่งปากช่องหลังจากนั้นก็เขยิบมาค่ะ
เขยิบมาหากินที่วังน้ำเขียว เจ้าทองดีเนี่ยเขาเป็นถึงแม้ดูตัวจะยักษ์ใหญ่
ดำเมี่ยมขนาดนี้แต่เขาใจดีนะไม่ได้ทำร้ายคนไม่ได้ทำร้ายสัตว์เลี้ยง
ของชาวบ้านเขาด้วย นี่เข้าไปถ่ายเซลฟี่ใกล้ได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ประมาณห่างสักแบบเกือบเกือบสองเมตรอะเนี่ยค่ะ
ทีนี้เขยิบไปดูที่โป่งทุ่งกวางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กันหน่อยดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชมจากเจ้าทองดีนี่
คุณผู้ชมคุณสืบสกุลช่วยดิฉันนับไหวไหมเนี่ยโครงนี้กี่ตัว
ภาพหายากมากนะ ไม่ได้เห็นกันง่ายนะ ใช่ค่ะ
นี่แหละนับดูเนี่ยยี่สิบเอ็ดตัวค่ะ
เขาร้อนเขาไงเขาก็มาเล่นน้ำโชว์นักท่องเที่ยว
ในวันคุ้มครองสัตว์ป่าเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชม
เป็นวันคุ้มครองสัตว์ป่า ยี่สิบหก ธันวา
นักท่องเที่ยวนี่ก็ตื่นตาตื่นใจตื่นเต้น
เอากล้องเนี่ยมาถ่ายภาพถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ
มีเจ้าหน้าที่อุทยานก็ดูแลความปลอดภัย
ไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปใกล้โขลงช้าง ยี่สิบเอ็ด ตัวนี้มากเกินไป
ใช่นี่ฮะคือบรรดาช่างภาพที่ถ่ายภาพสัตว์นะ
โอ้โหดีใจมาก เห็นแบบนี้นะมันมีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนะ ใช่ อืม
นี่ฝากไว้ด้วยนะคุณผู้ชมเผื่อใครจะไปเที่ยวช่วงปีใหม่แบบนี้
แล้วก็ไปเจอแบบสัตว์เนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาฝากไว้สี่ม.
มมีอะไรบ้างมที่หนึ่งเลยเนี่ยนะคะไม่ให้อาหารสัตว์
มที่สองก็คือไม่ทิ้งขยะ
มที่สามไม่ขับรถเร็วและมสุดท้ายไม่ส่งเสียงดังเดี๋ยวจะรบกวนสัตว์ป่า
อันนี้ก็เป็นภาพหายากเราดูแบบนี้เหมือนดูสารคดีสัตว์โลกเลย
ใช่ถ้าคุณไม่ทำตามสี่มนะอาจจะถูกเพิ่มด้วยมหนึ่ง.
มอม้วย ไม่ใช่ มอไม่เห็น ถ้าคุณแบบว่าไปกวนเขานะ
อีกหน่อยจะไม่เห็นเขานะเขาไม่โผล่ออกมาให้เห็นแบบนี้นะครับ